ทุกผู้ชมครับนี่ก็เรื่องของห้องเหมือนกันนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
ต้องไปกักตัวในสถานที่ของรัฐเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
เขาโพสต์ภาพเอาไว้ภาพนิ่งเนี่ยห้าสิบกว่าภาพ
คลิปอีกสี่คลิป แล้วก็บอกว่าโอ้โหเจอกับประสบการณ์ห้องพักอาหาร
นี่แบบสุดทนเรียกว่าบังคับให้ติดคุกยังจะดูดีกว่า
ใช้คำพูดอย่างนี้เลยนะครับอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับ
สิ่งที่ตัวเองต้องเจอบอกเหมือนกับผู้ที่ถูกกักตัวในที่เดียวกันเนี่ย
ที่ไปเจอที่อื่นเนี่ยไม่เห็นกับเหมือนกับเขาเลยนะฮะอย่างคลิปคลิปนึงเนี่ยถ่ายเอาไว้นะครับ
จะเห็นสภาพห้องที่มีน้ำรั่วต้องใช้แก้วมารองน้ำ
นี่เขาบอก นะฮะ นี่ก็มันลงแมลงอะไรเยอะแยะไปหมด ค่ะ แมงสาบ
อันนี้เป็นเป็นคลิปนะที่เขาถ่ายไว้ นะฮะ มีผ้าคลุมเตียง นะครับคล้ายๆกับมีเชื้อรา ค่ะ

นี่ฮะนี่ห้องพักนะครับช่วงที่สถานที่กักตัวของรัฐนะฮะ
นี่ภาพที่ผ้าคุมเตียงมีเชื้อรานะครับมีรสชาติของอาหาร
เขาบอกว่ามันเค็มเค็มจนกินไม่ได้ในบางมื้อนะครับ
แล้วบอกว่านี่คือสิบสี่วันที่แย่ที่สุดในชีวิต
แทบจะกลายเป็นสิบสี่วันที่แย่ที่สุดในชีวิต
รู้สึกเสียใจมากที่เขาตัดสินใจไม่จ่ายค่ากักตัวด้วยเงินของตัวเองตั้งแต่แรก
เพราะว่าตอนแรกเขาจะให้เลือกใช่ไหม ค่ะให้เลือกว่าจะจ่ายเงินเอง
แล้วก็เลือกที่พักอย่างเงี้ยค่ะครับอ่าถ้าคุณจ่ายเงินเองเข้าพักโรงแรมเอง
มันก็อาจจะเป็นอีกมาตรฐานหนึ่ง ไปที่พักของรัฐมันก็อีกแบบนึง ใช่ค่ะ
แต่ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าผมก็ไม่คิดว่าจะเจอขนาดนี้ ทั้งอาหารทั้งที่พักทั้งอะไรต่างนานานะครับ ค่ะ
คือเขารีวิวปัญหาตั้งแต่การเดินทางมากักตัวนะครับบอกว่ามาถึงไทยยี่สิบแปดมกราคมนะฮะ
มีคนที่เดินทางมาด้วยเนี่ยถูกแยกไปสองโรงแรมซึ่งโรงแรมที่เขาพักเต็มไปด้วยยุงและแมลงสาป
ต้องไปซื้อยาฆ่าแมลงมาจัดการเองคือลักษณะคงฝากซื้อนะฝากเจ้าหน้าที่ซื้อนะครับ
ที่นอนก็อับชื้นเชื้อราขึ้นเหม็นอับอาหารเจอสิ่งแปลกปลอมทั้งหนอนแมลงแมลงสาบอาหารที่สั่งได้
มันก็ราคาแพงมาก ทนไม่ไหวโทรไปหาสาธารณสุขก็บอกเขาตรงๆว่าโอ้โหพี่ช่วยชีวิตผมหน่อยเถอะ
ช่วยผมออกจากตรงนี้หน่อยเถอะเจ้าหน้าที่ก็มาภายในสองชั่วโมงมาเร็วมากนะฮะ
จัดการประชุมแก้ไขปัญหาให้ทางเชฟของโรงแรมก็รับปากว่าเดี๋ยวจะปรับปรุงอาหารให้ดีขึ้น
ส่วนความสะอาดเนี่ยเดี๋ยวจะยังไงจะเปลี่ยนห้องให้ก็แล้วกัน นะฮะวันหลังๆเนี่ยผู้ชายคนนี้บอกว่าอาหารกับข้าวนี่ก็ดีขึ้นนะครับ ค่ะ
อย่างเดียวก็เป็นสองอย่างแต่ยังต้องเขียอาหารดูทุกวันนะครับ
พอมีอยู่วันหนึ่งไปเจอข้าวกับแกงมัสมันเจอแมลงอีกถามเชฟเชฟบอกอ๋อมันคือมอดที่มากับข้าว ค่ะ
ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายวันสุดท้ายคือสิบเอ็ดกุมภาพันธ์อาหารมื้อเที่ยงเป็นผัดมักกะโรนีรสชาติอร่อยมาก
ทีนี้มันไปสุดท้ายแบบสุดก็คือตาไปเห็นขาแมลงสาบ โอ้โหขนาดอร่อยแล้ว
บอกตัวสั่นน้ำตาไหลขยะแขยงจะอ้วกเลยนะก็คือไม่รู้จะทำยังไงฮะเขาบอก
นี่ไงคะ ขาแมลงสาบ เนี่ย แล้วเกิดกินเข้าไปแล้วแบบโอ้โหเกิดระบบทางเดินอาหารแบบเป็นอะไร
อะไรขึ้นมาทำยังไงเนี่ยครับเขาก็เปรียบเทียบกับการกักตัวอีกแห่งหนึ่งของป้าเขาที่ถูกแยกไปกักตัวซึ่งมาพร้อมกัน
มันแตกต่างกันมาก สภาพห้องพักที่ป้าไปกักตัวอาหารดีสะอาดน้ำดื่มมีให้ครบสิบสี่วัน
แต่ที่ที่เขาไปพักเนี่ยมีอยู่สองขวดต้องสั่งเพิ่มเองอีกประมาณอย่างนี้ เราก็พยายามติดต่อพูดคุยสอบถามไปให้ครบทุกฝ่ายนะฮะ ค่ะ
อย่างคนโพสต์เนี่ยนายดุลยวิทย์พดุงแสงเราเจอแล้วนะครับเขายืนยันว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าการมากักตัวในสถานที่ของรัฐต้องเป็นโรงแรมแบบหรูเลิศอะไรนะไม่ได้ต้องการทำให้สถานที่กักตัวของรัฐมีปัญหาด้วย
แต่ที่โพสต์ไปเพราะเป็นสิบสี่วันที่เขาไปเจอที่มันต้องอดทนจริงๆอยากให้มีการปรับปรุงสถานที่ตรงนี้ให้ดีขึ้น เพื่อไม่ให้ใครต้องเจอแบบเขาอีก
มีปัญหาเรื่องเรื่องที่อยู่นี่มันไม่หนักครับมันไม่หนักเท่าอาหารที่ที่เสิร์ฟมาแต่ละวันเนี่ยคือคือแย่มากๆเลยคือ
บางอย่างคือไม่สามารถกินได้จริงๆครับ อย่างของผมนี่คือผมเจอขาแมลงสาบนี่คือถือว่าแย่มากๆครับในในแบบในประสบการณ์ชีวิตอะไรเงี้ย
มัน คือมันเหมือนเรื่องตลกนะครับที่ผมโพสต์แต่คือเอาจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ตลกเลย ถ้าแบบเราจะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอะไรเงี้ยคือผมก็เข้าใจว่าเอ่อมันมีแบบ
ความคิดเห็นไปสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่ออกเห็นใจแล้วก็ฝ่ายที่แบบเออแบบซ้ำเติมว่าเออเราไม่แบบไม่ได้จ่ายค่ากักตัวอะไรก็คือความจริงแล้วมันก็ไม่ได้ฟรีนะครับที่แบบที่เราไปพักแบบเนี้ยแล้วอืมคือในแต่มาตรฐานของเรานี่คือต่อให้มันฟรีหรือไม่ฟรีมันไม่ควรที่จะมีอ่าสิ่งแปลกสิ่งแปลกปลอมอะไรเงี้ยเข้าไปในอาหารนี้มันมันไม่ใช่อยู่แล้วขาบแมลงสาบอะไรเงี้ย
คือ ถ้ารู้ว่าคือถ้ารู้ว่ามันจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเราจ่ายค่ากักตัวดีกว่าไงแต่คือนี่ก็ดู YouTube เยอะเกินไปแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นคือไม่คิดว่าแบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมากินแมลงสาบอะไรแบบนี้มัน คือมันไม่ใช่มากๆคืออาหารมันไม่จำเป็นต้องเลิศหรูครับแต่มันจำเป็นต้องสะอาดนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ครับแล้วก็ ขอให้ทุกคน ช่วยกัน
อดทนให้เต็มที่ผ่านช่วงนี้ไปได้แล้วก็ แต่หลายคนก็เห็นคลิปก็บอกว่าที่เขาโพสต์อะไรไว้เนี่ยคือ แม้ว่าจะเป็นสถานที่ของรัฐแต่รัฐก็ออกค่าใช้จ่ายให้ใ ช่ไหมมันก็ควรจะมีมาตรฐานในระดับหนึ่ง ไม่ใช่แบบโอ้โหแบบเจอแบบน้องคนนี้เจออะไรอย่าง เงี้ย ครับ ค่ะ ค่ะ ใช่ เขาก็บอกเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่า โอ้โฮ จะต้องเป็นโรงแรมหรูอะไร แต่ มันก็ต้องมีมาตรฐาน ครับครับเราก็พยายามที่จะไปตรวจสอบทางสถานที่ที่ไปเข้า
ปฐุมธานีนี่มีการตรวจค้นคัดกรองเชิงรุกนี่สี่สิบเจ็ด
พระนครศรียุธยานี่เจอหนึ่งด้วยนะครับ
กรุงเทพวันนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อนะฮะ
ส่วนเรื่องของวัคซีนนี่ล่าสุดเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขบอกว่า
น่าจะจัดส่งมาให้ไทยได้ในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้